มีผู้ชายคนหนึ่งมีอาชีพเป็นคนขับรถตู้รับจ้างคุณผู้ชมค่ะ
ขับรถไปพร้อมกับภรรยาขับรถเก๋งนะ
ปรากฏว่าจอดติดไฟแดงอยู่ที่อำเภอที่อำเภอหนึ่งก็คืออำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
มีผู้ชายค่ะเดินมาเลยเอาปืนมาจ่อคุณ

ใช่ค่ะอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเล่าตามไปเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณเนี่ยค่ะแยกลิขิตชีวัน ตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะ

เนี่ยสุดท้ายเนี่ยไฟเขียวพอดีก็เลยออกไปอย่างรวดเร็วแบบนี้คุณเห็นไหม
นี่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อใครผ่านแถวนี้บริเวณแยกลิขิตชีวันตำบลหนองจ๊อมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มายังไง
เออมายังไงไปยังไง
เนี่ยมันเวลาเกิดเหตุสักประมาณเที่ยงคืนเศษผู้ชายคนนี้เดินมาแล้วก็เอาปืนออกมาขู่พร้อมกับทุบกระจก
ผู้หญิงคุณได้ยินใช่ไหมเสียงตกอกตกใจบอกว่าให้ขับรถหนีให้ขับรถหนี
แล้วเป็นจังหวะดีมากคือไฟเขียวพอดีเนี่ยเห็นไหม ได้ไปพอดีเลยนะคะ ได้ไปพอดีเลย
ทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยมีข้อความหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์น่าสนใจมาก
ให้เบาะแสให้ข้อมูลบอกว่าคือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
โทรศัพท์ไปหาตำรวจตำรวจตอบกลับมาว่าไงรู้ไหม ว่าไงคะ
แล้วจะให้ผมทำยังไงครับ ประชาชนเดือดร้อนโทรไปหาตำรวจตำรวจตอบกลับมาว่า
แล้วจะให้ผมทำยังไงครับ อ้าวตำรวจตำรวจก็ทำหน้าที่ไงล่ะคะ
แล้วคือพูดภาษาเหนือด้วยไงคุณคุณนึกออกไหม แล้วมีคนเข้ามาด่าเป็นจำนวนมากเลยนะ
ที่ฉันขออนุญาตไม่ใช้คำว่าวิพากษ์วิจารณ์นะดูเบาไปเข้ามาด่าตำรวจนะคะ
คือตำรวจเนี่ยแนะนำบอกว่าหากยังมีความหวาดกลัวนะเดินทางไปที่โรงพักเลย
ไปลงบันทึกประจำวัน ให้ไปโรงพักไปลงบันทึกประจำวันค่ะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะตำรวจออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
พันตำรวจโทพงศักดิ์เรือนแก้ว รองผู้กำกับหัวหน้าสอบสวนสภแม่โจ้บอกว่า
กรณีดังกล่าวเนี่ยผู้เสียหายก็คือนายพิเชษนับพันอายุนับพันอายุ สามสิบสาม ปี
มีอาชีพเป็นคนขับรถตู้รับจ้างมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนบอกว่า
วันเกิดเหตุกำลังขับรถเก๋งพร้อมกับภรรยาออกจากร้านอาหาร
มุ่งหน้าจะไปบ้านพักที่อำเภอแม่ริม
ขณะที่ขับรถมาติดไฟแดงที่สี่แยกดังกล่าวเนี่ยนะ
ก็มีผู้ชายคนนี้คนนี้คนนี้ เดินเข้ามาพยายามที่จะไปเปิดประตู
แล้วสังเกตเห็นว่าในมือเนี่ยถือปืนมาด้วย
หลังจากที่ตำรวจรับแจ้งแล้วนะคะก็ให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามแยกต่างเพื่อติดตามหาชายคนที่ปรากฏ
จะจัดการให้ไหม ยังจะพูดคำเดิมอีกไหม แล้วจะให้ผมทำยังไง อา ค่ะ
ท้องที่ที่เกิดเหตุคือสพแม่โจ้นะ